โดยเฉพาะตอนนี้ทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งอ่าวไทย
ท่านต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ประกาศเตือนภัยบอกว่าโดยเฉพาะที่ภูเก็ตค่ะฝั่งอันดามัน
เนี่ยโอ้โหเกิดคลื่นทะเลหนุนสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ

น้ำทะเลขึ้นฝั่งแล้วไม่ใช่เฉพาะน้ำทะเลนะคะ
เกลือนหมดเลยระทึกคลื่นซัดน้ำทะเลท่วมถนน
หาดทรายแก้วตำบลไม้ขาวอำเภอถลางที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
บริเวณหาดทรายแก้วอะค่ะครับ
ออกจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ระมัดระวังนะหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ก่อนนะคะขา

ตอนนี้น้ำทะเล หนุนท่วมขึ้นมาอยู่จนอยู่บนถนนเลยค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสภาพนะคะ
จริงในพื้นที่ภูเก็ตคือมีญาติอยู่ที่นั่นด้วย
เขาบอกว่าฝนตกหนักติดต่อกันตั้งแต่หนึ่ง สอง สามแล้วนะ เออหนึ่ง สอง สาม ใช่ฮะ
กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วตกหนัก ติดต่อแบบนี้ ค่ะ มันระวังไง
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
แต่คุณผู้ชมที่เห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งตกออกตกใจ
ที่ว่าโอ้โหพายุใหญ่เข้าหรือว่าซึนามิเข้า

ใช่ค่ะเป็นอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
พัดผ่านฝั่งทะเลอันดามันซึ่งภูเก็ตอยู่ฝั่งอันดามันใช่ไหมคะ

คลื่นทะเลความสูงสักประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยนะ

แรงมากคุณผู้ชมดูนะคะพัดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็คือถนนเทพกษัตรีฝั่งขาออกจากภูเก็ตไปพังงาค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลไม้ขาวอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตนะคะ

หาดสายแก้วโอ้โหเนี่ยเป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะคะ

ค่ะโอ้นี่ค่ะแล้วเห็นไหมคะ
บนถนนนอกจากจะมีเหตุการณ์รถติดแล้วนะ
เห็นไหมคะขยะ เศษไม้ต่างๆเนี่ยเกลือนเต็มถนนเลยอะค่ะ อืม

แต่คนต่างพื้นที่อาจจะแบบตกใจ

อกจากนี้โต๊ะเก้าอี้ที่เขาตั้งอยู่
ค้าขายริมชายหาดหาดสายแก้วเนี่ยโอ้โหถูกพัดขึ้นมาด้วย
นี่นี่นี่นี่โอ้นี่จังหวะนี้ค่ะโอ้ภาพนี้น่ากลัวนะคะ
คุณผู้ชมนอกจากภูเก็ตแล้วเนี่ยนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยายังเตือนพังงาแล้วก็ระนองด้วยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเพราะอะไร
คือผู้มนวยการของเจ้าท่าภูเก็ตนะ ผอ.ค่ะ ณัชพงศ์ประนิตเนี่ยบอกว่า
ที่น้ำทะเลเนี่ยตอนนี้มันหนุนคุณมันหนุนสูง
คือระดับน้ำสูงเพราะฝนตกในทะเลเยอะ
อิทธิพลของมรสุมทั้งมรสุมในบ้านเรา
แล้วก็มรสุมที่เกิดขึ้นที่มหาสมุทรอินเดีย
พอฝนตกเยอะน้ำทะเลมันก็เยอะใช่ไหม
มันเลยหนุนสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ
แล้วก็หาดทรายแก้วจริงมีหาดที่มีความกว้าง
คือห่างจากถนนประมาณห้าสิบเมตร
ชาวบ้านบอกว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อน

แต่ว่าเป็นห่วงคุณถ้าเป็นแบบนี้อีก
ถนนเส้นนี้มันอาจจะถูกซัดหายไปในอนาคต
อยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไข

ใช่ฮะทั้งระยะสั้นและระยะยาว
แต่คุณผู้ชมฮะมันไม่ได้เกิดจากพวกพายุที่พัดถาถมเข้าฝั่งนะ
ไม่ได้เกิดซึนามิอะไรทั้งนั้นนะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ทั้ง
น้ำทะเลหนุนแล้วก็ฝนตกในทะเลเยอะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ศูนย์บรรเทาและป้องกันสาธารณภัยหรือว่าปภเขตสิบแปดแล้วก็ทัพเรือภาคที่สามค่ะ
ก็บอกว่าเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์คลื่นลมแรงในทะเลนะคะ
โดยการจัดเตรียมกำลังทางเรือแล้วก็อากาศยาน
รวมถึงเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์
อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
เพราะคุณเห็นไหมตอนขึ้นซัดมามันไม่ได้มีลม
แสดงว่ามันไม่ได้เป็นพายุไงมันเป็นแค่คลื่นเป็นแค่น้ำสูง
ตรงนี้ถนนเทพกษัตรีเชื่อมต่อไปภูเก็ตแล้วก็พังงา

ใครไปพังงาภูเก็ตแล้วก็ระนองนะตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ